ที่ปัตตานีนะฮะตำรวจทหารเขาก็ไปปิดล้อม
หลังจากที่ได้บ่อแสว่าเป็นกลุ่มของคนที่ไปก่อเหตุ
ไปยิงอศเสียชีวิตสี่นายก็ไปปิดล้อมแล้วก็มีการปะทะกันด้วย
ค่ะนะครับซึ่งก็หลังจากได้บ่อแสมาก็เข้าไปตรวจสอบ
ล่าสุดก็มีการวิสามันแล้วก็เสียชีวิตไปสองศพนะฮะ
ในส่วนของกลุ่มผู้ก่อเหตุนะครับ พลตำรวจตรีปิยวัฒน์เฉลิมศรี
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดปัตตานีนะครับ
นำกำลังร่วมกว่าหนึ่งร้อยนายเข้าไปปิดล้อมบ้านเลขที่
หนึ่งร้อยห้าสิบสองทับสองบ้านท่าด่านหมู่ที่สาม
ตำบลตะโลกะโปอำเภอยะริงครับ

มีกลุ่มผู้ก่อความไม่สงบเข้าไปหลบซ่อนตัวภายในบ้านหลังดังกล่าว
อาจจะเป็นกลุ่มที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการก่อเหตุ
บุกไปยิงเจ้าหน้าที่อาสารักษาดินแดนของอำเภอยะรัง

ขณะที่รักษาความปลอดภัยภายในโรงเรียนบ้านบูโกะเมื่อวันที่ สิบ มกราคมที่ผ่านมานะครับ
เมื่อเจ้าหน้าที่เข้าไปถึงบ้านหลังดังกล่าว
ขณะที่กำลังจอดรถกระบะคนร้ายไม่ทราบจำนวนหลบอยู่ในบ้านเปิดฉากยิงใส่เจ้าหน้าที่เข้าไปก่อนทันทีครับ
ทำให้รถนั้นถูกยิงจนเสียหาย
และเจ้าหน้าที่จึงกระจายกำลังกันปิดล้อมก่อนจะยิงประทะกันประมาณสิบนาที
ทำให้อาสาสมัครทหารพรานทิตาบัวงาม
สังกัดกรมทหารพรานที่สี่สิบสามถูกกระสุนปืนที่แขนและขาบาดเจ็บครับ
หลังจากนั้นก็มีเสียงผู้หญิงตะโกนออกมาจากบ้านว่ามีเด็กบาดเจ็บด้วย
ทันทีที่พันเอกหานพลเพชรม่วงผู้บังคับหน่วยทหารพรานที่ สี่สิบสาม
ซึ่งอยู่ในระหว่างการปะทะเห็นแม่คนหนึ่งเนี่ยกำลังอุ้มลูกที่บาดเจ็บออกมาหน้าบ้าน
ก็วิ่งเข้าไปครับเนี่ยฮะวิ่งเข้าไปช่วยอุ้มออกมา
ช่วยอุ้มเด็กออกมาท่ามกลางกระสุนที่ยังคงยิงปะทะกันอยู่อันตรายมากทีเดียว ค่ะ
แล้วพบว่าถูกกระสุนยิงเฉียวบริเวณลำตัวของเด็กคนนี้
นะครับก็เลยรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลปัตตานีล่าสุดอาการเด็กคนนี้ปลอดภัยแล้วนะครับ
ต่อมาพลตำรวจโทรณสินผู้สาระผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคเก้า
นำกำลังเสริมเข้าไปที่เกิดเหตุอีกหนึ่งชุด
พร้อมกับประสานผู้นำศาสนาแล้วก็ผู้นำชุมชนเข้าไปจุดเกิดเหตุ

มีการเจรจากันสักสิบห้านาทีได้แต่ก็ไม่มีการตอบรับจากกลุ่มผู้ก่อเหตุนะครับ
จนกระทั่งคนร้ายเปิดฉากยิงตอบโต้อีกครั้งหนึ่ง
เปิดเส้นทางเพื่อหลบหนีก่อนจะวิ่งหนีออกจากบ้าน
แต่ปรากฏว่าได้เกิดการประชันหน้ากันกับเจ้าหน้าที่อีกชุดที่มาสมทบที่ปิดล้อมอยู่
จากการตรวจสอบก็ทราบชื่อคือนายอับดุลเลาะเจ๊หลงอายุ สามสิบแปด ปี
มีหมายจับหนึ่งหมายครับแล้วก็นายอับดุลเลาะสามแมร์อายุสามสิบปี
คนนี้มีหมายจับถึงหกหมายทีเดียว
นอกจากนี้ก็ยังพบปืนอากาศหนึ่งกระบอกและปืนพกสั้นเก้ามมอีกหนึ่งกระบอก

ด้านพลตำรวจตรีปิยวัฒน์เฉลิมศรีผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดปัตตานีก็เปิดเผยนะครับว่า

อาสารักษาดินแดนเสียชีวิตสี่นาย

เพื่อออกหมายจับคนร้ายที่หลบหนีไป

ค่ะเพราะว่าเหตุการณ์นี้คนร้ายน่าจะมีหลายคนนะคะ
เพราะว่าแบ่งกลุ่มในการปฏิบัติหน้าที่
กลุ่มหนึ่งเข้าไปยิงอาสารักษาดินแดน

อีกกลุ่มหนึ่งโรยตะปูเอาไว้